เหตุการณ์สะเทือนใจของคนรักหมานะคะ

สุนัขชิบะอินุเนี่ยตายนะคะ

เชื่อว่านี่น่าจะเป็นฝีมือของคน
คนเดียวกันกับที่ทำร้ายเจ้าลอยค่ะ
น้องปามี่นะคะสาววัย สิบแปด ปี
สุนัขไซเบเรียนฮัสกี้ตัวที่ตายค่ะ
เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ว่าหลังเกิดเหตุสุนัขที่บ้านตายเนี่ยก็ได้พูดคุยกับคุณพ่อ
ซึ่งขณะนี้ก็ติดภารกิจอยู่ที่ต่างประเทศนะคะ
ทราบว่าสัตวแพทย์ได้ชันสูตรซากของป๊อปอาย
พบลักษณะคล้ายโดนทำร้ายที่ขา
จากนั้นคนร้ายได้วางยาพิษจนสุนัขตายค่ะ
ปามี่นะคะบอกด้วยว่าคุณพ่อได้มอบหมายให้คุณลุงคนหนึ่ง
ที่รู้จักกันคอยดูแลสุนัขแล้วก็นอนเฝ้าบ้าน
แต่วันเกิดเหตุที่ทำให้ลอยต้องสูญเสียขาเป็นช่วงสงกราน
คุณลุงได้ลากลับบ้านแล้วก็ที่บ้านเนี่ยไม่มีกล้องวงจรปิด

แต่ส่วนตัวคาดว่าที่ป๊อปอายตายน่าจะเกิดจากฝีมือของคนร้าย
คนเดียวกันกับที่ลงมือทำร้ายลอยค่ะ
ครอบครัวเลี้ยงป๊อปอายมาตั้งแต่เกิด
แล้วก็เพิ่งย้ายมาอยู่ที่บ้านหลังนี้ได้ประมาณ สองถึงสาม ปีนะคะ
ป๊อปอายเป็นสุนัขที่ขี้อายตามชื่อ
ก่อนหน้านี้ที่ก่อนจะย้ายสุนัขทั้งสี่ตัวมาอยู่ที่บ้านเนี่ย
ก็ได้เลี้ยงอยู่ที่ตึกแถวย่านสามเศษนะคะ
แล้วก็พาไปเดินเล่นวัดใกล้บ้าน
สุนัขบริเวณแถวนั้นก็จะเห่าไล่เป็นประจำ
แต่สุนัขทั้งสี่ตัวโดยเฉพาะอย่างยิ่งเจ้าป๊อปอายเนี่ย
ไม่มีท่าทีเห่าสู้หรือตอบโต้แต่อย่างใดค่ะ

เกิดจากสุนัขทะเลาะกันกัดกันหรือเปล่า
ส่วนตัวมองว่าเป็นเรื่องตลกค่ะ
ส่วนความคืบหน้าของอาการของลอย

ทางโรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน

บอกว่าเมื่อวานนี้ลอยยังคงมีอาการซึม
สภาพร่างกายโดยทั่วไปเนี่ยทรงตัวปอดหัวใจชีพจร

ส่วนระดับเม็ดเลือดแดงก็เพิ่มขึ้นตามที่คาดการณ์ไว้
แล้วก็พ้นจากระดับวิกฤตแล้วนะคะ
รวมถึงเจ้าของของลอยนายศิกวัตรลือโสพล
ก็ได้โพสต์ข้อความขอบคุณทุกคน
ที่นำสุนัขมาบริจาคเลือดให้กับลอยค่ะ
โดยบอกว่าผมอยากขอบคุณทุกท่านกับมือ
แต่ติดตรงที่ต้องนั่งอยู่กับลอย
เพราะเวลาผมไม่นั่งอยู่ด้วยมันจะกระวนกระวาย
คนในโลกโซเชียลโดยเฉพาะอย่างยิ่งเพจของคนกลุ่มคนรักสุนัข
แล้วก็มีการแชร์ภาพให้กำลังใจลอยกันอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ
ลอยสู้ตาย เมื่อวานนี้ฉันเข้าไปตามอ่าน
เขาอัปเดตเรื่องของทั้งคดีความแล้วก็อาการลอย

ว่าอาจจะเกิดจากสุนัขกัดกันที่ว่าไซบีเรียนข้างบ้านมากัดกัน
ทางด้านเจ้าของร้านก็พูดเหมือนกันว่าตลกมากอะ
ถามได้เลยเพราะว่าเขาสนิทกัน
คือทั้งสองบ้านรักใคร่กันดีแล้วก็สนิทสนมกันนะคะ
อีกอย่างคือไม่เคยมีกรณีเหตุแบบนี้เกิดขึ้น
เพราะว่าก็มีคนที่เหมือนกับว่าไม่ค่อยชอบสุนัขเท่าไหร่

ถูกร้องเรียน บอกว่าจะให้ย้ายออกอืม
เพราะว่ามีปัญหาเรื่องของสุนัขหอนเสียงดัง
มีเรื่องของเกี่ยวกับเสียงดังสร้างความรำคาญให้กับคนรอบ
ซึ่งเขาก็บอกว่าเอองงดีนะ
ก่อนที่จะเกิดเหตุเรื่องนี้เนี่ยไม่เคยมีใครมาร้องเรียนเลย
ไม่เคยมีใครพูดเลยว่าสุนัขหอนเสียงดังสร้างความรำคาญใจต่างนานา
แต่พอเกิดเรื่องปุ๊บจะมาให้ย้ายออกเพราะว่าสร้างความรำคาญใจให้กับเพื่อนบ้าน
เขาก็บอกว่าเรื่องนี้ต้องติดตามกันล่ะต้องติดตามกันต่อ
ตอนนี้เรียกหมู่บ้านตัวเองว่าเป็นหมู่บ้านระดาแลนด์แล้ว

ค่อยเกิดเหตุแต่ละบ้านเกิดขึ้นนะคะ
ต้องตามกันต่อนะคะ เอาใจช่วย ใช่ พูดประโยคเดียวกันเลยนะคะ ค่ะ เอาใจช่วย